ศาสตราจารย์นายแพทย์มานพท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ออกฤทธิ์ยับยั้งเอ็นไซด์ก็จะส่งผลให้เซลล์เสมือนขาดออกซิเจนรุนแรงในระดับเซลล์
กินไม่ถึง สองร้อย มิลลิกรัมเนี่ยหรือหายใจเอาแก๊สเข้มข้นเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ พี พี เอ็ม
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งส่วนในล้านส่วนเนี่ยจบเหเลยค่ะ
เพราะว่าอวัยวะทั่วร่างกายเนี่ยมันขาดออกซิเจนเลือดก็เป็นกรดรุนแรงยาต้านพิษ
ถ้าทราบเร็วหรือมีข้อสงสัยว่าถูกพิษเนี่ยคุณใช้อันนี้ปุ๊บมันจะได้ผลดี
ซึ่งพอมันหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยสามารถขับออกทางไตได้
เนื่องจากว่ายามีผลข้างเคียงน้อย
แต่ในหลายกรณีที่มันเกิดเหตุกันมาเนี่ยเขาไม่รู้ไงว่ามันมีสารตัวนี้
แล้วมีการรับประทานกันเข้าไปอย่างเงี้ย ข่าวใส่ไข่ นะครับ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา